นนท์เองค่ะในฐานะนักแสดงเรื่องนี้ก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่ที่ต้องเรียนรู้
แต่ก็กังวลค่ะเรื่องฝีไม้ลายมือทางการแสดง

ที่สุดค่ะ มันเป็นสิ่งใหม่ครับก็เป็นนักแสดงครับครั้งแรกเลย
แล้วก็เราได้รับบทที่ค่อนข้างจะยาก
ก็ร้องไห้ฟูมฟายกระโดดตึกจะตายเลยอะไร

เรื่องของกล้ามเนื้อร่างกายที่มันจะต้องใช้
ผมทำการบ้านหนักมากด้วยความที่เราก็ยังไม่เก่งเราไม่มีประสบการณ์นะครับ

เรารู้สึกว่ามันแฮปปี้นะมันเป็นการท้าทายด้วยอย่างหนึ่ง
แล้วก็ขอบคุณมากครับที่หลายคนได้ให้โอกาส
ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์อย่างซีรีส์ที่เพิ่งจบไปด้วย
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ซัพพอร์ตกัน
มีคนดูหลายคนชาวต่างชาติด้วยอะไรอย่างนี้ได้ดูกัน

อันนี้ก็เป็นผลงานแรกของผมจริงเลย
แต่ก็จะออนหลังจาก

เป็นอีกเรื่องที่ตั้งใจสุดเลย